ช่วงเวลานี้เองนะคะบุคคลในวงการบันเทิง
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง
สำหรับสังคมในการปฏิบัติตัวตามต่างๆ
ได้รวมตัวกันรวมทั้งบุคคลแต่ละคนเอง

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อย่างเช่นอดีตนักร้องหนุ่มนะคะเชนธนา
ได้เข้าพิธีอุปสมบทถวายพระราชกุศลแด่
หลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะอดีตนักร้องหนุ่มเชนธนา
ได้เข้าพิธีอุปสมบทถวายพระราชกุศลแด่

ซึ่งถือเป็นการใช้ชีวิตอยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์

แล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้เวลาศึกษาพระธรรมสิบสี่วัน
โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าธนภาโล
แปลว่าผู้ได้อริยทรัพย์เป็นเครื่องดำเนินชีวิตค่ะ
เชนธนาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าพิธีนะคะ
บอกว่าการบวชครั้งนี้เกิดจากความตั้งใจ
ที่จะถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
แม้การเตรียมงานจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลานะคะ
แต่ว่าทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นค่ะ
ก็ตั้งแต่ทราบข่าวการสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ก็มีความตั้งใจว่าอยากจะตอบแทน
พระมหากรุณาธิคุณของท่านทางใดทางหนึ่งนะครับ

คุยกับครอบครัวแล้วก็รวมถึงว่าที่ภรรยาว่า

พ่อก็บอกว่า มันเป็นโอกาสครั้งเดียวที่ทำได้
นะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในราชการที่เก้า
แล้วก็โอกาสที่จะบวชเป็นถวายพระราชกุศลเนี่ยคงไม่มีแล้วชีวิตนี้
ก่อนบวชเนี่ยผมให้สัตยานกับตัวเองนะฮะ
คือต่อให้โอเคเราอาจจะมีเรื่องแบบการใช้จ่าย

ก็จะยึดตามหลักพอเพียงก็คือว่า
เราเราจะใช้จ่ายในในมุมที่ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น
เรื่องของงานวิวานะคะก็บอกไปแล้วค่ะ
ว่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงมกราคมปีหน้า
ซึ่งได้เตรียมพร้อมแล้วทั้งเรื่องของสถานที่แล้วก็พิธีการ
อีกทั้งแฟนสาวบอกว่าไม่ขัดข้องอะไรนะคะ

พร้อมร่วมอนุโมทนาบุญกับการอุปสมบทครั้งนี้อีกด้วยค่ะ